ถึงข่าวที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการ
เป็นข่าวที่ดูแล้วแบบโอ้โหน่าดีใจ
น้องผู้หญิงย้ำผู้หญิง
ใช้รถไถแบบเดินตามช่วยพ่อแม่ทำนาช่วงวันหยุดเรียนครับ

คือ มันแขนต้องแข็งแรงมากนะ ตัวดีดเลยอะ

ใช่แล้วในการบังคับเลี้ยวจะให้เนี่ย
ตีวงแบบนี้ให้ไถเป็นแถวเป็นแนวมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมปุ้ย

เฟซบุ๊คคุณนิกรแสนคำเพียโพสต์คลิปนี้ครับ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขับรถไถนาแบบเดินตามด้วยนะ
แล้วข้อความบอกว่าวันนี้ลูกหลานคนบ้านแปะ ช่วยพ่อแม่ไถนาเตรียมปลูกข้าวในวันหยุดเรียน
จนพูดถึงกันไปทั่วหมดตอนนี้
เด็กหญิงคนนี้คือเด็กหญิงนัทธวัลสมใจหรือว่าน้องขวัญนะครับ
อายุสิบห้าปีอยู่มสาม มสามโรงเรียนมัธยมจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นลูกสาวของโอ้โหอ่านชื่อดังภูมิใจไปกับเขาด้วย
พี่ภัยวันสมใจอายุสี่สิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแปะด้วยนะ
นะหมู่สี่ตะบนบ้านแปะอำเภอจอมทองเล่าบอกว่า
เขากับภรรยาเนี่ยมักจะพาน้องขวัญมาทำนาด้วยตั้งแต่เล็ก
คราวนี้ก็ซึมซับวิถีชาวนาเข้าไปสิ
พออายุได้เจ็ดขวบปหนึ่งเท่านั้นเองนะ
ให้น้องลองถอนต้นกล้าข้าวก่อน

เริ่มจากง่ายๆก่อน ง่ายๆก่อน

มีเวลาว่างคราวนี้มาช่วยพ่อแม่ทำนาทำได้ทุกขั้นตอน

คราวนี้ขับรถไถนาแบบเดินตามแบบนี้ได้แล้วอะ โอ้โห
แล้วนาขอโทษไม่ใช่นาที่ที่รุ่มนะนะครับ

ภาคเหนือเนี่ยนาส่วนใหญ่จะเป็นนาขั้นบันได

รถไถใหญ่เข้าไม่ได้ก็ต้องเอารถไถเดินตามนี่แหละ
ปีที่แล้วน้องขวัญมาช่วยนะ

แล้วเขาก็เลยสอนขับรถไถนาให้
ปีนี้พอมีเวลาว่างจากการเรียนปั๊บ
มาช่วยพ่อไถนาเลยผ่อนแรง

ครับก็ไปได้ดีนะครับ

ยอดครบเครื่องมากเลยนะคะ
อันนี้ถ้าเป็นในต่างประเทศก็ต้องลุกขึ้นแล้วก็ปรบมือ

ข่าวนี้พี่เบิร์ตจะมีคนไม่ถูกใจ

แม่ปิดเทอมแทนจะได้นอนเล่นเกม
สวยแล้วเจอมาตรฐานใหม่แล้ว นะฮะ

แต่ปุ้ยถ่ายหน้าได้นะแต่ต้องให้ดอมอยู่ข้างหน้า

ไม่ใช่